สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง

เหนือใต้อีสานอบจมหาสนุกมาแล้ว
อบจ.
วันนี้วันดีปีใหม่ท้องฟ้าแจ่มใสพาใจสุขสรรค์
อบจมหาสนุกวันนี้ครับ

ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่
หอบกล่องของขวัญขนาดใหญ่
มามอบให้แม่ป้าน้าอาถึงหน้าจอทีวี

เราได้รวบรวมความสนุกสนาน
และความน่ารักของพิธีกร

ที่เคยได้ไปพบป่าพี่น้องทุกจังหวัด
มาให้ได้ชมกันอีกครั้งนั่นเองล่ะครับ
และนอกจากความสนุกสนานแล้วเนี่ย
ก็ยังมีเรื่องราวของสถานที่ท่องเที่ยว

ที่สุดแสนจะน่ากินอีกด้วยนะ

ก็เชิญไปประเดิมกันด้วยความน่ารัก

ของเหล่าดารารับเชิญ

สาวอารมณ์ดีหุ่นเชฟบะคนนี้

รวมมิตรมุกหาน้ำตา
ไหล
คุณชอบไหมครับไหมครับกู้ชา
ชอบหญิงตรงไหนไหนไหนไหนไหนไหนลองเผยใจบอกหน่อยเถอะนะ เฮ้ย
เล่นขนเข่งมาขนาดนี้เนี่ย
กะจะมายกเขาทุเรียนทั้งสวนเลยหรือไงคุณฮายแม่
แล้วจะแบกไหวไหมล่ะครับเนี่ย

ไอ้คนเปิดเพลงก็ไม่ได้ดูอะไรเลย

เชื่อหรือยังคะ เธอมาพร้อมความใหญ่ อ๋อ
หมายถึงว่าบั้นท้ายใหญ่มาก

พี่มีที่เก็บไมค์ ก่อนอื่นก่อนอื่น

พี่น้องแฟนเพลงชาวจังหวัดระยองทุกท่านเลยนะคะ
พี่จะมาทุกปีเป็นงานเทศกาลผลไม้
พี่ไฮเป็นคนใจดีมากเลยนะคะพี่ ลิง ครับ ผม
มาถึงก็มีของมาฝากน้อง
ใช่ครับมีของมาฝากเต็มไปหมดเลยไม่น่าเชื่อ
พี่ไม่ได้เอาของมาฝากพี่จะเอามาใส่ของ
เอ้าเรามาอยู่ตรงนี้นะฮะแน่นอนนะครับ

อันนี้ชะนี อันนี้นะเอ้ยรู้เลย
ชะนีรู้เลย รู้ ได้ กลิ่นรู้ เลยฮะ ครับ ชะนีใช่ไหมฮะ

กำลังกินเลยพี่ฮาย จกจกจก จกเลยเหรอคะ?

คุณไฮ โอ้โห ว่าพี่ไฮนะคะ
อันนี้มืออาชีพ มืออาชีพครับ โอ้โห
ใช่ป่ะ ชะนีไหม หนูก็ หนู

ก็คือพอพูดถึงทุเรียน
ถ้าจะหันหลังถ่ายรายการขนาดนี้เนี่ย
รับค่าตัวเป็นทุเรียนเลยไหมล่ะครับคุณฮาย

เม็ดลีบด้วย เห็นไหมคะ หมดเลย

คาดว่าแขกรับเชิญจะมือไม่ว่างนะคะ

เอาจริงๆเม็ดเป็นยานะ

กินทั้งเม็ดไปเลย ชิป

ชิป ค่ะ เป็นเหมือนเป็น ชิป ครับ

แต่ว่าไม่ใช่ทุเรียนนะ

ทานอะไรก็อร่อยไปหมดซะทุกอย่างเลยนะครับ

สักขนาดนี้เนี่ยท่าน นายกถึงก็ต้องเอ่ย ปากออกมาเลยครับ อันนี้อร่อยไหมฮะ อร่อยปะ
ว่า อีกสักช้อนไหมฮะอีกสักช้อนไหมฮะ พร้อมแล้ว กิน กินกินตลอดเวลากินกินตลอดเวลา ที่เห็นหุ่นเชฟเชฟบะบะแบบนี้เนี่ยที่แท้ครับ
เคล็ดลับอยู่ที่การกินผลไม้อย่างทุเรียนนี่เองล่ะครับแม่เรื่องกินเนี่ยต้องขอยกให้กับคุณฮายเขาเลยล่ะครับ
แต่ถ้าเป็นเรื่องกระจายมุกเด็ดทั่วไทยเนี่ยก็ต้องขอยกให้คนนี้เลยครับคุณยิ่งยงยอดบัวงาม
ขอเสียงปรบมือต้อนรับตัวแทนของน้อง
น้องที่นี่นะครับผมก็เป็นอ่า สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ทำไมคนนี้เหมือนจะเป็นพ่อนักแสดงหรือเปล่า
คิดไม่เบียบจริง่ะ
ไม่ได้เลยนะถ้าใครชื่อมดเนี่ย ต้องเป็นเมียจริงๆด้วย ไม่ใช่ มาถึงเมืองกาญ
สาวๆตาหวานทุกคน

แค่นี้เหรอ อันเนี้ย แค่นี้แหละครับ
ขอโทษนะคะขอโทษนะคะครับครับ โอ้ยชอบมากเลยพี่แม่ชอบมาก

มาจนจะเป็นคนเมืองกาญจนบุรีไปแล้ว

นี่แฟนๆยิ่งยงเท่านั้นไม่เชื่อขอเสียงหน่อยสิ
มาผมมาแล้วนะแฟนจ๊ะแฟนจ๋า

เสียงนี้แฟนคงจำได้
ไม่ใช่เสียงใคร เสียงท็อป ตัวนี้ดี
ดูเราเราอย่าไปเรียกอย่าไปเรียกอย่าไปเรียก

เลยสิ บ้าเลยครับคุณ เอากลับมา

โถวิ่งเร็วแค่ไหนขาแค่นี้
คือผมกับเขาไม่ต้องไหว้แล้วเพราะว่านี่เขาเป็นรอง

เมีย เมียจ๋า
เมียจ๋าขอเงินให้กับรองนายกหน่อย
ได้ค่ะจะเท่าไหร่คะ เอ่อ

ชีวิตแต่งถึงขนาดนี้เลยเหรอครับพี่

รวยแย่เลยล่ะครับพี่ยิ่งยง
ไปต่อกันที่ตลกชื่อดัง
หน้าตาหล่อเหลาเอาการ
ที่เคยไปเยือนเมืองสองแควร์คนนี้ดีกว่าครับ

พี่บอลถือป๋องแปงมาทำไม
คืออยากจะให้รู้ว่าผมมีเสียงเพลงมีเสียงกลอง

ยิ่งใหญ่นะมากี่ทีเห็นกี่ครั้งเนี่ยยังประทับใจอยู่เลย
มีครบรถ พี่ลิง ครับผมเที่ยวทุกวันถ้ามา ไป
เคยไปนั่งทีแล้วก๋วยเตี๋ยวห้อยขา นั่งสักพักงูเหลือมพันขาครับผม เออเออแล้ว
คนอะไรทั้งหล่อทั้งหาทั้งอารมณ์ดีน่ารักขนาดนี้เนี่ย
แต่ไงบรรดาแม่ยกไม่ยักกะเยอะเท่าพ่อหนุ่มนักมวยอดีตเจ้าของเหรียญทองโอลิมปิกปิกปิกปิกคนนี้
ขอเสียงปรบมือต้อนรับ
คุณสมจิตจงจอหอค่ะ
พี่คะ พี่คะ พี่คะ พอพอพอ

ตอนแรกว่าจะไม่ห้าม แต่พักหลังๆนี่ไม่ไหว
วันนี้ก่อนจะมาถึงนี่ต้องบอกต้องยอมรับเลยว่าแฟนคลับเยอะมาก
แฟนคลับรายการอบจมหาสนุกเนี่ย ฝั่งผมนี่โอ้โหนี่วัยรุ่นทั้งนั้นเลย

รุ่นเดียวกับแม่ผมเนี่ยฮะ ยังแข็ง
แรงอยู่ยังสดใสเพราะว่าคนที่นี่เนี่ยเขามีรอยยิ้มแล้วมีความสุขด้วย
พี่สมจิตบ้างดีกว่าเคยมาไหมที่จังหวัดสมุทรสงครามนี่
เคยมาฮะแต่ใช้เวลาเดินทางประมาณสี่ชั่วโมงครึ่ง
ผมมาถึงดาวคะนองเสร็จขับรถหลงฮะ เอ

ไปออกสวนพึ่งนู่นแล้วกลับมาถึงนี่สี่ชั่วโมงกว่า

คือจริงๆคือมาตรงๆก็ถึงแล้วนะ
ใช้สมองสิครับเวลาคุณทำงานคุณใช้สมองด้วย
แขกรับเชิญแต่ละคนเนี่ยครับเรียกว่าไม่ธรรมดาจริง
พกความหามาทุกคนหาท้องแข็งกันไปแล้ว
ช่วงหน้าครับไปหากันต่อกับคำถามชวนชงนในช่วงขอตอบ
อบจ.